ทุกผู้ชมครับช่วงนี้ก็อากาศหนาวเย็นนะฮะเป็นช่วงแห่งการท่องเที่ยวด้วยนะครับไปเที่ยวเขาใหญ่กันก็เยอะนะฮะเจริญที่ฝากเตือนว่าขับรถต้องระวังนะเพราะว่าแถวนั้นสัตว์ป่าเยอะนะมันก็เดินไปเดินมาบางทีก็ข้ามถนนนะครับล่าสุดมีรถที่ไปชนช้างป่านะปรากฏว่าช้างป่าที่ถูกชนเนี่ยมันก็เสีย
ชีวิตอยู่คารถกระบะนะฮะเป็นกระบะแวนนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงกลางคืนนะครับบนถนนกุดคล้าผ่านศึกในพื้นที่บ้านเหวปลากั้งตำบลหมูศรีอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะครับ ที่เกิดเหตุมีรถอีซูซุสีขาวสภาพด้านหน้าเนี่ยรถเนี่ยพังยับเลยนะครับผู้เสียชีวิตติดอยู่ภายในซากรถก็คือนายนัก

ออกมาหากินเป็นประจำมันก็จะเดินข้ามถนนไปมาค่ะเนี่ยแล้วจังหวะนั้นกำลังเดินข้ามถนนไปยังป่าอีกฝั่งหนึ่งนายนครินคงเห็นช้างระยะกระชั้นชิดเบรกไม่ทันแล้วพุ่งชนช้างเข้าอย่างจังทีนี้ช้างที่ถูกชนมันกระเด็นมาทับด้านหน้ารถฮะตัวใหญ่ด้วยนะครับก็เลยอัดด้านหน้ารถจนพังอัดไปถึงร่างของนาย
ที่เป็นคนขับเสียชีวิตคาพวงมาลัย ส่วนช้างตัวนี้นะครับหลังเกิดเหตุก็เดินเข้าป่าไปในพื้นที่เขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
เจ้าหน้าที่พร้อมกับทีมสัตวแพทย์เจ้าหน้าที่อุทยานด้วยก็กระจายกำลังกันค้นหาด้วยความเป็นห่วง
อาการจะเป็นยังไงบ้างก็ไปเจอนะครับห่างจากจุดเกิดเหตุสักหนึ่งกิโลเมตร
ลักษณะการบาดเจ็บของช้างตัวนี้ก็คือมีส่วนที่หัวขาหน้าขาหลังข้างขวาด้วยนะครับ
ทั้งขาหน้าขาหลังเนี่ยด้านขวาหมดนะครับที่มีร่องรอยของอาการบาดเจ็บอยู่ที่เขาเห็นนะครับ
นายวิทูลนูปกรณ์คนงานก่อสร้างที่มีบ้านพักอยู่ในจุดเกิดเหตุบอกว่าบริเวณแถวนี้ช้างป่ามักออกหากิน
ก็จะเห็นสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง มากันสักสองตัวได้เมื่อคืนก็มานะครับตัวแรก นายวิทูลเห็นข้ามถนนแล้วก็ใช้ไฟฉายเนี่ย
ฉายเพื่อส่งสัญญาณเตือนรถที่วิ่งไปมา เพื่อให้รถเนี่ยรู้ว่าเออมีช้างจะข้ามถนน แต่ทีนี้พอตัวที่สองเดินข้ามถนนเนี่ยพยายามส่งสัญญาณไฟฉายแล้วนะครับ
แต่รถคันเกิดเหตุขับมาเร็วไม่ได้ชะลอก็เลยชนช้างเข้าอย่างจัง
ตัวแรกมาก่อนครับผมตัวแรกมาตัวแรกมาถึงปั๊บแล้วก็ แล้วรถคันนู้นข้างบนลงมาก็ชะลอ
สำหรับตัวแรก ตัวแรกพอตัวแรกเดินไปปั๊บแล้วตัวที่สองก็ตามมาครับผม
เรือสองตามมาตอนนี้ก็ทางฝ่ายผมก็โบกไฟฉายโบกไว้ให้ครับโบกโบกไฟเพื่อไม่ให้คันนี้ลงไปครับ
เพราะช้างตัวสองมาแล้วครับแต่รถคันนี้เขาไม่ชะลอเขาไม่เบรกอะถึงเขาไปชนช้างเลยครับผม
ทิตย์ ครับหากินริมเขาครับผมครับ ตำรวจภูธรหมูศรีก็เลยออกมาเตือนนะคะว่าถนนเส้นนี้อยู่ใกล้แนวเขตอุทยานแห่งชาติ
เขาใหญ่จะมีสัตว์ป่าหลายอย่างค่ะทั้งช้างทั้งกระทิง
บางทีก็มีเก้งมีกวางออกมาหากินแล้วก็มีทุกวันนะคะ
อืมก็เลยเตือนคนที่ต้องผ่านเส้นทางตรงนี้ต้องระวังมากมาก
อย่าขับเร็วแล้วก็ต้องสังเกตป้ายเตือนสัตว์ป่าข้ามถนนด้วย
จุดตรงนี้เลยค่ะเมื่อสองเดือนก่อนมีรถกระบะขับมาแล้วก็ชนช้างเหมือนกัน
จนรถพังแล้วก็มีคนบาดเจ็บด้วยเนี่ยบริเวณใกล้ใกล้กันเลยตรงเนี้ย
อ่า แต่กลางคืนกลางวันก็ขับช้าไว้ก่อนดีกว่านะ มีอะไรก็ยังหนักเป็นเบานะครับ อืม นะคะ